คือจริงแล้วดาราหลายคนในบ้านเราเนี่ยเขาสวยกันอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าจะให้สวยแบบทุกลุคจริงเนี่ยต้องยกให้ขวัญอุสามณีนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะแปลงกายเป็นลุคไหนเธอเอาอยู่หมดเลย
และเมื่อถูกแปลงโฉมเพื่อถ่ายปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือปีหน้า
ลุคสวยหวานด้วยชุดไทยจากภูสาผ้าลายอย่าง
ด้วยผ้าพิมพ์ลายทอสุดประนีต
ที่ถูกยกให้เป็นชุดไทยที่มีพระยศสูงสุดในสมัยอายุทยา
ราคาสูงถึงหนึ่งล้านบาทคุณผู้ชมชุดนี้อะ
โดยรายได้จากการจำหน่ายปฏิทินชุดนี้นะคะ
หลังหาค่าใช้จ่ายจะนำไปมอบให้กับการกุศลค่ะ
เจอตัวสาวขวัญครั้งนี้ก็ขออัปเดตกันหน่อยนะ
เรื่องบ้านใหม่ของเธอคือก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นใช่ไหมล่ะว่า

ล่าสุดเจออีกแล้วซ้ำรอยเดิมนะคะ
เมื่อช่างทำงานผิดพลาดซ้ำสอง
จนต้องลื้องานกระเบื้องทำใหม่ทั้งหมด
งานนี้สาวขวัญเขาบอกว่าไม่เอาเรื่องหรอกเพราะว่าเป็นคนรู้จัก
แต่ก็ยอมรับว่าเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์นี้ค่ะ

หลอกคนไว้ใจนี่แหละทำกันร้ายที่สุดแล้ว
ด้วยการที่เขาทำไม่ตรงเวลาไม่ตรงงานอย่างนี้
เราก็เลยให้เขาออกแล้วเราก็เอาช่างใหม่เข้ามา
พอเรามานั่งเจอเสร็จเขาก็แบบเหมือนเจอปัญหาตรงนี้
เขาก็ลื้อเพื่อเราจะต้องตามไปแก้ปัญหาจุดต้นกำเนิด
ก็ติดต่อเขาไปเขาก็หายเงียบ

แต่ว่าที่เราเสียมากที่สุดคือมันเสียความรู้สึกมากกว่า
ตอนนี้ขวัญเหมือนตอบคำถามแบบชิลแล้วก็ชินแล้วนะ

ออกอาการไม่ปลื้มฉากกุ๊กกิ๊ก
ในละครเรื่องใหม่ของสาวขวัญและหนุ่มพอสรัน
งานนี้สาวขวัญเลี่ยงไม่ตอบประเด็นนี้นะคะ
ชี้แจงว่าเป็นเรื่องของบทบาทในละครค่ะ

ใครสนิทอะ
ด้วยความสนิทของพอสส่วนตัวด้วยอย่างหนึ่ง
ละครจะสนุกได้เราไม่ได้เป็นนักแสดง

ตามไปตามตัวอักษรที่เขาเขียนมาให้เราต้องทำ

หวังว่าท่านหลอดจะเข้าใจแต่ก็นิดนึงแหละ
ถ้าเกิดว่ามันกุ๊กกิ๊กมากเกินไปถึงเนื้อถึงตัวมากเกินไป
ใครดูก็ต้องแบบรู้สึกป่ะ

ถูก ล้อเล่นค่ะ